ปลาใส่บ้านคนคนหนึ่งแล้วก็ทำให้มีคนบาดเจ็บถึงสองรายทีเดียว
เมืองต้นคาดว่าเป็นเรื่องของความขัดแย้งเรื่องส่วนตัวครับ
เข้าไปตรวจสอบเหตุคนร้ายปลามระเบิดใส่บ้านหลังหนึ่งนะครับ
ในพื้นที่ตำบล นบมะวังนะฮะอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทธลุงนะครับ
ก็ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บไปถึงสองรายเป็นลูกชายเจ้าของบ้านอายุยี่สิบเอ็ดปีครับ
แล้วก็หลานชายอายุยี่สิบสองปีถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
เหตุเกิดนั้นเกิดขึ้นเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาครับ
ทางด้านของนายอนงคงเพชรอายุสี่สิบสามปีเจ้าของบ้านก็บอกว่า
รู้สึกตกใจอย่างมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
โดยขณะที่เกิดเหตุเนี่ยตัวเขาเองพร้อมกับลูกชายแล้วก็หลาน
และเพื่อนของลูกชายก็นั่งกินกันอยู่ที่สาราหน้าบ้าน
ตอนนั้นได้ยินเสียงรถจักรยานยนต์ขับมาจอดอยู่ที่บริเวณถนนหน้าบ้าน
ที่คนร้ายจะปาระเบิดเข้าไปในบ้าน
ทำให้ลูกแล้วก็หลานนั้นบาดเจ็บ
ล่าสุดอาการทั้งสองคนก็ปลอดภัยนะครับ
ส่วนสาเหตุคาดว่าน่าจะมาจากความขัดแย้งระหว่างตัวเขาเองกับคนในหมู่บ้านที่เคยมีเรื่องทะเลาะกันมาก่อน
และเมื่อปีที่ผ่านมาเองก็เคยถูกคนร้ายใช้อาวุธปืนยิงถล่มบ้านมาแล้วครั้งหนึ่ง
เพราะดีครั้งนั้นไม่มีใครบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิต
แต่ก็ไม่ได้ไปแจ้งจำรวจอะไรนะครับ
ทางด้านของพันธุ์ตำรวจเอกชัดพิสิทธิ์นครวงศ์นะครับ
เป็นรองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดพัทธลุงก็บอกว่า
รัศมีการทำลายนั้น สิบถึงสิบห้า เมตรครับ
โดยเจ้าหน้าที่ได้พบกระเดืองแล้วก็เศษวัตถุระเบิดตกอยู่ในจุดเกิดเหตุ
แล้วเก็บทั้งหมดไปเป็นหลักฐานในการตรวจสอบขยายผลต่อไป

ลงพื้นที่หาหลักฐานเพิ่มเติมรวมทั้งตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
หาบ่อแสของคนที่ก่อเหตุซึ่งคาดว่าเป็นคนร้ายทั้งสองคนนะครับ